ให้คุณผู้ชมไปดูเกาะกลางถนนเส้นนี้หน่อย
ชาวบ้านเขาร้องมาในช่วงไทยรัฐช่วยด้วยของเรานี่
เขาตะโกนมาแบบนี้เลยนะป้องปากไทยรัฐช่วยด้วย
ให้มาดูเกาะกลางถนนเส้นนี้หน่อย
ใครเป็นคนออกแบบใครเป็นคนคิดการก่อสร้าง
มันอันตรายแค่ไหนไปดูกันนะครับ
โซเชียลแชร์สนาน
วิจารณ์ยับเกาะกลางถนนยื่นล้ำถนนวันว่าจะเป็นเกาะมรณะ
คุณดูสินี่คนขับรถผ่านไปผ่านมาเขายังพอจะขำออกได้นะฮะ
เพราะว่าเห็นว่ามันแปลกดีแต่ บางอย่างบางช่วงมันขำไม่ไหว
ถ้ามันมีอุบัติเหตุแล้วเขาบอกดูสิตรงเกาะกลางถนนนะ
ตรงที่เป็นขอบทางมีรอยเหมือนเป็นรอยดำของล้อรถ
ซึ่งเท่ากับว่ามันเคยมีรถที่มาประสบอุบัติเหตุตรงนี้

คุณผู้ชมดูสิเกาะกลางมันยื่นแหลมออกมาอย่างนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนนะคือดิฉันคือถ้าสมมุติเกิดว่ามันเป็นเกาะในทะลงทะเลโอเค
มันมีการกัดซ้อแล้วมันเป็นแหลมยื่นออกมา

อันนี้ฮะออกแบบกันยังไงคนก็ถามนะครับ
เพราะว่าขับมาดียิ่งอยู่เลนขวาด้วย
ถ้าขับเร็วหลบแทบไม่ทันนะครับ
เกาะกลางถนนจุดนี้ทีมข่าวไทยรัฐของเราก็ลงไปสำรวจตรวจสอบนะครับ

ระหว่างบ้านกุฎละลมถึงบ้านห้วยหลัว

โดยชาวบ้านเขาบอกว่าจุดนี้มันอันตรายมากครับ
ใครที่มาเจอถ้าจะเบรกก็เสี่ยงฮะเดี๋ยวคันหลังจะชน
ถ้าคิดจะหลบก็เสี่ยงไปเบียดกับรถทางซ้ายอีก
กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นสักวันหนึ่งนะครับ
เพราะตรงที่มันยื่นแหลมออกมา
ทุกวันนี้ก็มีรอยเบียดรอยเสียดรอยของยางรถยนต์เหมือนกัน
รอยชนขอบปูนเหมือนกันเป็นหลายแผลแล้ว
แสดงว่ารถเขาขับมาชนกันหลายครั้งแล้วนะครับ
ชาวบ้านก็เลยอยากจะถามดังว่าเห็นแบบนี้
ไม่สงสารคนใช้รถใช้ถนนกันบ้างหรืออย่างไร
ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหนดูแลอยู่ก็ช่วยเข้ามาปรับแก้ไขให้ทีนะครับ
ทีนี้ถามว่าทีมข่าวไทยรัฐช่วยด้วยของเราเนี่ย
ทำยังไงต่อรับเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้านแล้ว
ก็รีบโทรหาแขวงทางหลวงจังหวัดชัยภูมินะครับเพื่อที่จะให้แขวงทางหลวงเนี่ยเขาช่วยแก้ปัญหาให้ทีก็ได้ใจความจากทางแขวงทางหลวงบอกว่าจุดดังกล่าวนี้เป็นงานก่อสร้างแบ่งทิศ
เดิมทีเป็นเกาะที่กำลังจะปรับเป็นเกาะคอนกรีต
และกำลังจะปรับถนนเพื่อเป็นทางเข้าจุดกลับรถ

มันก็เลยค้างคาแบบนี้หรือ
ทางแขวงได้เข้ามาเร่งดำเนินการแล้ว
ตอนนี้เป็นงานสัญญาจ้างนะครับปี
เป็นงานแบ่งทิศทางจราจร
ตอนนี้เนี่ยผู้รับจ้างได้ดำเนินการแบ่งทิศทางแบ่งทิศทางจราจร

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการขยายไหล่นะครับ
ซึ่งตัวนี้ที่ว่ามีคอนกรีตแหลมออกมานี่นะครับ

เลี้ยวกลับรถซึ่งจะทำให้เกิดความปลอดภัย
โอ้ฟังคำศัพท์ท่านผอพูดเราก็งงอยู่นะ
มันอาจจะเป็นศัพท์การสร้างทางเนี่ยนะฮะ

มันหมายยังไงนะมันยังไงนะ
แต่ก็ถือว่าเขากำลังจะแก้ไขนะครับ
สั่งให้ผู้รับเหมาลงพื้นที่มาแก้ปัญหาเกาะกลางนี้ทันที
ติดป้ายเตือนไว้ก่อนตั้งแนวกั้นเบรอเออร์ไว้ก่อน
แล้วทีนี้ก็ต้องทุบแล้วครับปรับปรุงให้เสร็จ

จะทำเป็นที่กลับรถกลับลาอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ
เราก็ช่วยชาวบ้านแล้วนะคุณนะ
ก็มีอะไรก็ส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามาได้
ในช่วงไทยรัฐช่วยด้วยในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะฮะ
สรุปตรงนี้นะเดี๋ยวเขาจะตัดออกไงคุณ
ตัดไม่ให้มันแหลมนะครับแล้วก็ปรับทางให้มันดูดีขึ้นหน่อย
ป้องกันอุบัติเหตุซะนะครับ